ดูการเมืองกันหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เปิดรับสมัครหัวหน้าพรรคแล้วนะ
ซึ่งรายชื่อที่เราได้ยินกันมาทั้งนายอภิสิทธิ์ทั้งนายแพทย์วรงค์แล้วก็นายอลงกรณ์เนี่ยมากันตั้งแต่เช้าเลย
โดยนายอภิษฎเวชาชีวะรักษาการหัวหน้าพักเนี่ยจับได้หมายเลขหนึ่งนะคะ
ส่วนนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกได้หมายเลขสอง
แล้วก็นายอลงกรพลบุตรอดีตรองหัวหน้าพักจับได้หมายเลขสามค่ะ
ที่ทั้งสามคนจะจับมือกันชูขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงพลัง
บรรยากาศเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มด้วยนะคะ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายมีแฟนคลับมาให้กำลังใจ โดยเฉพาะทีมเพื่อนอลงกรณ์นี่
โอ้โหมีป้ายเชียร์กันมาแล้วก็กล่าวให้กำลังใจกันด้วย
นายแพทย์วรงก็บอกนะคะว่าไม่ได้กังวล แถมยังมั่นใจด้วยว่าจะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะว่ามีลางสังหรณ์รวมถึงจากการลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
มีพระครูท่านหนึ่งค่ะทำนายดวงไว้ว่าจะได้รับชัยชนะ
ขณะเดียวกันก็ได้โชว์เบี้ยแก้ซึ่งเป็นเครื่องรางที่พระบอกให้ห้อยคอไว้ตลอดการชิงตำแหน่ง
โดยบอกว่าเวลานี้เนี่ยเอาทุกทางเอาทุกศาสตร์นะคะอืม
ส่วนอีกหนึ่งพักนะคะพักชาติพัฒนาก็เปิดรับสมัครสมาชิกพักเป็นวันแรก
มีว่าที่ผู้สมัครสอสอในแต่ละพื้นที่เดินทางมาคึกคักเลยค่ะ
รวมไปถึงพลเอกธิติวัฒน์กำลังเอกอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ลูกชายของพลเอกอธิกำลังเอกอดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ส่วนนายสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานที่ปรึกษาพรรคจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคหลังการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ
โดยนายชลิตรัตน์จันทรุเบกษาโฆษกพรรคก็ยืนยันนะคะว่านายสุวัฒน์นั้นจะเป็นหนึ่งในสามรายชื่อที่พรรคจะเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน